พิรุษสาวเป้าตุงทำไมเป้าตุงอะ

ที่จังหวัดยาลานะครับ

มีเหตุยิงกันที่ห้องเช่า
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงแล้วเนี่ย
ไปพบพิรุษของผู้หญิงคนหนึ่งที่
สวมเสื้อเอวลอยอยู่ข้างหลังผมเนี่ย

เขาก็สงสัยอะไรอยู่ในนั้น พอเธอล้วงหยิบเองขึ้นมาเท่านั้นแหละครับ ออกมาเป็นปืนฮะ พอเป็นปืนเสร็จปั๊บตำรวจบอกเอ้ย อืมอืมอืมอืม เอ้า เอ้ย
ก่อนเลยหยุดก่อนเพราะไม่รู้ว่าเธอจะชักปืนมาทำอะไร
ฮะ อืม ไม่ไม่ไม่ได้ท่าน ไม่ได้

ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้

พี่ พี่ กล้องหน้า ปล่อยปล่อยปล่อยไป เดี๋ยว เดี๋ยวมันหลั่นเดี๋ยวมันหลั่น ปืน ปืนไม่ น้องน้องมาน้องมา

น้องน้องล้วง ล้วงเลย เอาล้วงเลยพี่ล้วงเลย ล้วงเลยล้วงเลย อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีถุงมือไหมถุงมือ อย่านิ้ว เดี๋ยว
มีลูกไม่มีลูกก็ปล่อยให้หยิบเองไม่ได้ เออ
ใครจะไปยอมอะหยิบขึ้นมาแล้วนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
นางสาวอรนันอนุเปโถ อายุ ยี่สิบสี่ ปี
ถูกตำรวจเรียกทำไมเรียกอะ
ก็มีพิรุษนะดูดิ มีพิรุษซ่อนอะไรบางอย่างไว้ในกางเกง
กางเกงมันผิดทรงไหมอะ ไม่ได้
พอให้ดึงออกมาเอาเป็นปืนสิบเอ็ดมิลลิเมตรครับคุณผู้ชมครับ
หนึ่งกระบอกตรวจค้นในรถมิซูบิชิปาเจโร่ทะเบียนจังหวัดสงขลา
พบไอซ์ซองหนึ่งข้างประตูรถ
จากการตรวจค้นรถคันนี้พบว่าอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุที่เขายิงกันที่ตำรวจรับแจ้งที่ผมบอกตอนต้นอะ

ที่ห้องเช่าในย่านชุมชนตือเบาะตะบนสเตงนอกอำเภอเมืองยะลาครับคุณผู้ชมฮะ
เจ้าหน้าที่จึงคุมตัวไปสอบสวนที่สพเมืองยาลากับผู้ชายอายุยี่สิบสองปี
เป็นแฟนเป็นแฟนของอรนันต์
ส่วนจุดเกิดเหตุที่เราไปดูกันเนี่ยนะที่ยิงกันเนี่ยเป็นห้องแถวชั้นเดียว
ที่พื้นห้องเต็มไปด้วยรอยเลือดครับคุณผู้ชมฮะ

คนถูกยิงได้รับบาดเจ็บอยู่ที่ห้องเช่าสองคนก็เป็นแฟนกันเหมือนกัน
ถูกนำส่งโรงพยาบาลศูนยาลาไปก่อนหน้านี้แล้วครับ
ฝ่ายชายชื่อนายฟาวซันสมาแอร์อายุยี่สิบปีได้
ถูกยิงตรงไหนอะไหล่ซ้ายหน้าท้องต้นขาขวานิ้วเท้าซ้ายนะฮะนิ้วเท้าข้างซ้ายแล้วก็ขาซ้ายอาการสาหัสเหมือนกัน
สอบถามนะครับในห้องเช่านะครับ
ก็อยู่กันสองคนเข้าไปก็ไปเจอปลอกกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตรอยู่สามปลอกอะ
มันสอดคล้องกับปืนเจอเมื่อกี้ป่ะเนี่ย ตำรวจจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
สภาพห้องเช่ามีร่องรอยการต่อสู้ข้าวของกระจัดกระจายครับสอบถามเบื้องต้นทราบว่า
ขณะเกิดเหตุมีคนร้าย สามถึงสี่ คนได้ขับรถยนต์มาไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบสีไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
เข้ามาจอดตรงห้องนี้ครับคุณผู้ชมห้องเช่าแถวนี้เนี่ย แล้วเดินลงไปพังประตูหลังห้อง
หนึ่งในนั้นใช้ปืนสั้นกระหน่ำยิงทั้งคู่ จนได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสอบสวนผู้ต้องสงสัยที่ควบคุมตัวไว้ได้นะครับ
ตรวจสอบปืนที่ตรวจยึดไว้นะครับแล้วก็ปลอกกระสุนปืนที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ว่ามันจะเชื่อมโยงกับการก่อเหตุนี้ไหมส่วนประเด็นการก่อเหตุตั้งไว้เรื่องส่วนตัว
เรื่องยาเสพติดนะครับซึ่งอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่
แล้วยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งเลยฮะตำรวจครับ